ข้าวผัดหนึ่งกล่องดองตั้งนาน

ใช่ ยี่สิบ โอ้ยี่สิบ

ค่ะเดี๋ยวพี่โทรเข้าเบอร์ร้าน

เอามาโพสต์ไว้แล้วก็บอกว่า
รายเดอร์สู้ชีวิตข้าวผัดหนึ่งกล่องดองตั้งนาน
องในที่นี้คือไม่ยอมทำออเดอร์ให้สักที
รายเดอร์เขาไปสั่งอาหารข้าวผัดหนึ่งกล่อง
เข้าร้านไปตอนสิบโมงสิบนาที
แล้วถามว่าคิวมันเยอะหรือเปล่ารายเดอร์
ไม่มีคิวเลยค่ะแต่ว่ารออยู่ครึ่งชั่วโมง
มาได้ข้าวผัดในตอนสิบโมงครึ่งกว่าแล้วอะ

ถ้าเกิดผมไม่เดินไปตามผมไม่เดินไปถาม

พอถามหาผู้จัดการร้านพนักงานก็เหมือนกับบอกว่า
ให้โทรเข้าเบอร์ร้านตอนสิบเอ็ดโมงโอ้โห

รอถึงสิบเอ็ดโมงยังไม่ได้ข้าวผัดแล้วให้โทรหาอย่างนี้เหรอ
บางคนดูคลิปบอกว่าสงสารรายเดอร์จริงนะ
แล้วบางคนก็บอกว่าปิดระบบรับออเดอร์นะครับร้าน
ถ้าไม่อยากทำอย่าเปิดเครื่องรับออเดอร์เลย

ค่ารอบเนี่ยมันก็ไม่ได้ได้เยอะอะไรลูกค้าอย่างหนึ่งเขาก็รอ
แล้วถ้าเกิดว่าเขาได้อาหารช้าเผลอ
ลูกค้านะจะมาจะมาเขียนคอมเมนต์เขียนคอมเมนต์ว่ารายเดอร์อีก
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เขาชื่นชมรายเดอร์คือรายเดอร์ควบคุมอารมณ์ได้ดี
คือไปถามก็ถามด้วยความสุภาพ
ต่อให้จะโมโหที่รอนานก็จริงแต่ไม่มีแบบหลุดคำหยาบหรืออะไรมาเลยนะ

ใช่ค่ะเนี่ยแล้วตอนที่เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นไปหน้าบ้านลูกค้า
เขาก็ไปส่งให้ลูกค้าแล้วก็ขอโทษลูกค้าแบบสุภาพด้วย อืม ครับ